คุณพ่อแอร์เสียในการไหลตายนะคะ

มันเป็นอะไรที่มันช็อกมันทำอะไรไม่ถูกเลยอะค่ะ
คำสุดท้ายที่แอร์คุยกับพ่อไว้ก็คือบอกว่าแบบ
เหมือนแอร์รู้สึกว่าบนหัวแอร์มันมีเมฆเทาๆอะ

เราแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่เรา

แค่อยากหายไปจากโลกใบนี้

อยู่กับความคิดถึงยังไงคะ?

เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง สนับสนุนโดย โรงพยาบาลเปาโลรักษายังเข้าถึงดูแลยังเข้าใจ โรงพยาบาลพญาไท ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วย
ใจ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิ้นท์รพัฒน์ใน Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้างใน
ต้องใช้หัวใจฟัง เป็นซีซั่นที่สองแล้วนะคะ เหมือน
เดิมนะคะซีซั่นนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญหลายๆคนที่แวะเวียน
มาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ให้เราฟัง

แล้วก็เตือนพวกเราคนฟัง

ล้วนแล้วแต่ส่งผลกับสภาพใจเราทั้งนั้นเลยค่ะ

การเผชิญหน้าและรับมือกับความสูญเสียค่ะ
คนที่จะมาคุยกับเราเรื่องนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดูแล้วเหมือน character แข็งแรง เข้มแข็ง strong มั่นใจ แต่ใครจะรู้ว่าเธอผ่านเรื่องราว

แล้วก็แต่ละครั้งนี่หนักๆทั้งนั้นเลย

ค่ะน้องแอร์ก็ได้ ค่ะ น้อง แอร์ตอนนี้

ตอนนี้ก็มีทำ ยูทูบ ของตัวเองด้วย
แล้วก็มีอาหารเสริมที่ทำอยู่

เล่น ละครตอนนี้กำลังพักเบรกแป๊บหนึ่งมี อยู่ไหม
เพราะว่าอยากจะเริ่มทำลูก

ค่ะก็เลยอยากพักร่างกายหน่อยแบบ

วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเศร้า
แต่ว่าเราก็

พี่เชื่อว่าแอร์ แอร์ผ่านมันมาแล้ว
น่าจะ เก็บอะไรหลายๆอย่างมาให้คนฟังได้นะ คะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องแรกเลยที่ รู้มาก็คือว่า ค่ะ
แอร์สูญเสียคุณพ่อตั้งแต่ยังเด็กค่ะ

มห้าหรือมหกอาจจะไม่มหก

เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวเลี้ยวหัวต่อเลย

เรากำลัง จะเรียนเฟี้ยวสุดๆก็คือเฟี้ยว

มีทุกอย่างก็คือไม่ได้ไม่ได้
เขาเรียกไม่ได้ไม่ได้เป็นเด็กเป็นปัญหานะกำลังซ่า

มาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ตั้งแต่คุณพ่อหนุ่ม

คุณพ่อจะชักบ่อยอันนี้ก็จะทราบดี
แต่คุณพ่อก็เป็นมา ยี่สิบ ปี
เป็นมา ยี่สิบ ปีแต่ไม่เคยมีท่าทีว่าจะเสีย
คุณพ่อแอร์เสียในการไหลตายนะคะ

แล้วเป็นวัน เอ่อ ปฏิวัติ สิบเก้า กันยา
แล้ววันนั้นก็คือคุณพ่อตื่นเช้ามา

แล้ววันนั้นจำได้ว่ากลับมาจากที่โรงเรียน
แล้วก็มีสายโทรมาบอกว่า

ไม่มีใครทำอะไรได้เลยนี่หมายถึง คือ

มี น้อง มีแอร์มีคุณยายมีน้องชายมีคุณแม่

แล้วก็ตอนนั้นเรามีรถเอง

เราเพิ่งทราบข่าวอันนี้มาแล้วมัน

เราสนิทกับฝั่งคุณแม่มากกว่า

เราก็จะมีปากเสียงคุณพ่อตลอด
แล้วคำสุดท้ายที่แอร์คุยกับพ่อไว้

เสียดายเวลาที่มาทะเลาะกัน

เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอะไรอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง

ที่แอร์บอกว่าเรามีปากเสียงกับพ่อมาตลอดกับ
คนที่ในขณะที่มีชีวิตอยู่
เรารู้สึก โหร้อนเป็นไฟอะใช่ เป็นรถไฟ
แล้ว พอวันหนึ่ง ที่เขาหายวูบไปจาก ตัวเรานี่มันตอน เฟี้ยวโ ห

คือพอพ่อคุณแม่แยกทางกัน
เราก็จะแบบโทษคนนู้นโทษคนนี้

แล้วพอเราเราลืมคิดดูแล

เรามาเริ่มวิเคราะห์

มองอะไรอีกด้านหนึ่ง

ก็เห็นใจเขามากขึ้นว่า

แต่คือก็เป็นเด็กกำลังซ่าแหละเนอะ
คือเอาแต่ใจด้วยเลยตอนนั้นนะคะ

มันเป็นยังไงบ้างคะในช่วงเวลาแถวๆ
จะบอกเลยนะว่าหนึ่งอาทิตย์แรกอะ

คือแอนรู้สึกว่าร่างกายเราอะด้วยด้วยด้วยเขาเรียกว่าอะไร

แบบไปงานศพงานเผาของคุณพ่อแอร์
ซึ่งเพื่อนจำรายละเอียดได้หมดเลยทุกอย่าง
ว่าแบบนี่มีคนใส่ชุดทหารอากาศ
ทุกคนแต่งตัวมีใครมาบ้าง
อาจำกับของกับพ่อ

เรากลับมานั่งคิดแล้วเราจำอะไรไม่ได้เลย
แบบมันมันเป็นอะไรที่เรา

เพราะมันเจ็บปวดมาก

เพราะเราอยากรู้ว่าเออใครมาวันนั้นบ้าง

เหมือนสตันแหละ จริงๆแล้ว มันหายไปหมดเลยค่ะ
ซึ่งจริงๆในช่วงเวลานั้นที่บอกประมาณหนึ่ง week เน
ประมาณหนึ่ง week แรก มักจะ เป็นช่วงเวลาที่จัดงาน

ก็คือแขกเรือมาก
มันยังไม่มีเวลาให้เราได้ตั้งสติอะไรทั้งสิ้น

แล้วพอทราบข่าวคุณพ่อเสียปุ๊บ
ในใจเราก็แบบไม่ได้เราต้องใช้ชีวิตปกติ

ทุกคนที่โรงเรียนก็บอกว่าไม่ต้องมาโรงเรียนนะ
แบบพักได้อะไรเงี้ยเราไปโรงเรียน

แต่สุดท้ายแล้วพอเราเดินเข้าโรงเรียนปุ๊บทุกคนก็จะแบบ
พอเห็นเราอะทุกคนก็จะแบบ เงียบ เสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะ
หรือก็เงียบแล้วก็แบบไม่พูดอะไร
คือเหมือนทุกคนก็ทำตัวไม่ถูกเพราะมันมันเป็นอะไรที่จะพูดว่าอะไรอะ
เสียใจด้วย นะแล้วก็แบบทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหรออะไรเงี้ย อืม
มันก็เลยสุดท้ายก็ต้องหยุดเรียนไป
เพราะว่าไม่ได้นั่งเรียนแป๊บนึงก็วิ่งออกมาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยต้องพักก็เลยจะบอกว่าไอ้
เฟสแรกของของการสูญเสียเนี่ย มันจะช้า
เขาเรียกว่าอะไรอะค่อยๆฮิตมาเรื่อยๆ
ในแต่ละวันที่มันผ่านไป เลยค่ะ จบ
จบงานเรียบร้อย ฌาปน กิจเรียบร้อย ค่ะ
หลังจากนั้นพอสติฟื้นล่ะคะ โหอัน
เพราะสุดท้ายแล้วมันมันเหมือนความรู้สึกมันกลับมา

ที่มันบล็อกออกไปหมดมันก็เริ่มกลับมาว่า

นึกถึงความทรงจำดีกับเขา
แล้วก็เวลาที่เคยมีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็กลับมาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็รู้จะเริ่ม
มันก็จะเริ่มฮิตตอนนั้นที่ที่จะหนักที่สุด
งั้นแสดงว่าจริงแล้วคน

ที่มันไม่มีเพื่อนเอ่อพี่ว่าน้อยที่ในอายุ สิบ
จะมี เพื่อนคนไหนที่มีประสบการณ์นี้คล้ายๆกับ เรา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราได้ปรึกษาคุยเรื่องนี้กับใครบ้างไหมคะ
อันนี้อันขอบอกก่อนว่าอันนี้ผ่านมาจะสิบเจ็ดปีสิบหกสิบเจ็ดปีแล้วนะคะใช่ไหม

ตอนนั้นน่ะกลายเป็นแอร์จากเด็กที่ไม่เข้าใจ

หรือว่าชีวิตหลังการตาย

แอร์ก็เลยไปศึกษาว่ามันคืออะไร

เราจะได้ขึ้นสวรรค์สวรรค์เป็นยังไงนรกคืออะไร
แล้วก็แล้วก็เราทำอะไรให้เขาได้บ้างบ้างไหม

ไปหาตอนนั้นไม่ได้ถึงกับขั้นจิตแพทย์นะคะ

แต่คือ กับเรื่องบุคคลเราไม่คุยกับคน เอง
คุยกันบ้างไหมแชร์ความสูญเสียกับคนในบ้านบ้างไหมคุณแม่คุณ

เพราะว่าเหมือนทุกคนก็เศร้าหมด
แล้วทุกคนก็มันเหมือนมีความแบบ
ฉันก็เศร้าเธอก็เศร้าพ่อฉันเหมือนกันนี่

ก็คือรู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากที่จะไปพูดอะไรกับใคร
รู้สึกว่าไออยู่กับคนเดียวมากมากกว่า
คนในครอบครัวก็ไม่ได้พูดเพื่อนก็ไม่ได้ปรึกษา

ดไม่ค่อย พูดใช่ ดังนั้นวิธีของแอร์ก็คือใช้วิธีการไปค้นหา

ความสงสัยอะไรก็ ใช้วิธี ใช่

บรรเทาจากการทำกิจกรรม
ไม่รู้ว่ามันใช้คำว่าบรรเทาหรือเปล่า

แอร์ยังเสียใจอยู่นะ กับกับ

แต่คือมันมันความเจ็บปวดมันก็น้อยลงอยู่แล้ว
ตามกาลเวลาที่ทุกคนบอกว่าเออมัน

เขาจะมีการเปิด เปิดเปิดโรง ค่ะ

เป็นอย่างเดียวที่จำได้จากในหนึ่งอาทิตย์นั้นนะคะ
ก็คือน้องชายกำลังจะลงไปในโรง

ขาคือความรู้สึกคือขาหายไปเลย

แล้วคือเหมือนแบบจะล้มลงไปกับพื้นเลย

แล้วทุกวันนี้สิบเจ็ดปีผ่านมา

พอคิดกลับไปมันก็จะเสียใจจะร้องไห้แต่
แต่ความเจ็บปวดนั้นมันก็เบาลง

ที่พี่ถามมาว่าแบบมันฮีลอะไรได้บ้างไหมอะ
ในกิจกรรมที่เราตัวเองหลีกเลี่ยงไม่พูดกับใคร
มันก็ไม่รู้ว่ามันฮิวไว้หรือเปล่า
แต่พอแอโตขึ้นอย่างเช่นหลังๆเนี้ยค่ะ

รู้เลยว่ามันต้องคุยกับคน

การเก็บไว้อยู่คนเดียวแล้วก็เอาไปร้องไห้หรือเหมือนตอนที่ทำตอนเด็กๆ

ผ่านมาสิบเจ็ดปีแล้วอะ ที่เราสูญเสียไปอะ ค่ะ
มันไม่แปลกใช่ไหมที่การที่เราสูญเสียใครสักคนไปเนี่ยนานแล้วเนี่ย
มันก็ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่
ใช่เหมือนถ้านึกถึงภาพที่แอร์จำได้ที่ moment ที่แอร์จำได้แค่ moment นั้น
มันเหมือนมันเกิดขึ้นเมื่อวานแอร์จำกลิ่นได้แอร์จำลมที่มันโดนหน้าแอร์ได้
มันจำเสียงอีละนาดจำได้ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แค่แค่โมเมนต์นั้น ทุกวันเนี้ยจำได้เหมือนมันมันคือเมื่อวาน
แล้วความเสียใจที่อยู่วันนั้นจนถึงวันนี้มันลดลงบ้างไหม
ลดลงค่ะลดลงมันเป็นมันกลายเป็นความเสียใจคนละแบบ
เวลาเรานึกถึงเขาเราจะไม่ร้องไห้ฟูมฟายว่าแบบ
ทำไมทำไมเขาทิ้งเราไปเขาจากเขาเขาจากเราไปแล้ว
แต่จะเป็นแบบ เออ ตอนนั้นพ่อตลกดีเนาะ
เราก็จะร้องไห้เป็นแบบ happy tear มากกว่าว่าแบบ อืม
ชีวิตเขาก็ดีนะเขาได้ไปต่างประเทศทำงานสนุกสนาน
แล้วก็ตายแบบนั้นก็ดีสุดแล้วเธออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็อยู่กับมันได้อยู่กับความรู้สึกนี้ได้ทุกวันนี้แบบที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อยู่ได้อะมันต้องอยู่ได้มันไม่ไม่ไม่มีทางเลือก
แต่เราก็จะมองโลกในอีกอีกแบบหนึ่งว่าเวลามันมีแบบคุณค่ามากๆเลยครับ
เพราะคุณพ่อแอร์ไม่ได้แอร์ไม่ได้แอร์ไม่ได้มีโอกาสลาเขา
ที่แอมมานั่งว่าพ่อมันไม่จริงมันเป็นเด็กมันเป็นเด็กแบบอะไรก็ไม่รู้ในวันนั้น
ถ้าวันนี้ได้มีสิทธิ์คุยกับเขาอีกอะ มันมีอะไรหลายๆอย่างเลยที่แอมอยากจะอธิบายให้เขาฟัง
คนที่เราจะไลน์ด้วยมากสุดอะไอสังเกตแล้วมันคือจะเป็นคนในครอบครัวเราเสมอ
ก็ต้องเตือนตลอดว่าคุณแม่ไม่สบาย แบบ แบบเบาๆกับเขาหน่อย
แบบเรียบเรียงคำพูดเวลาพูด แต่ก่อนแอร์ก็จะเป็นคนปะทะแอร์จะเป็นคนพูดแรง
พูดแบบนึกออกไหมแบบ ตรงๆแล้วก็แรงๆ ตอนนี้ก็จะแบบ อืม โอเคตรงพูดตรง
ถ้าเขาไม่เข้าใจในเวที่เราการสื่อสารแบบการการสื่อสารแบบนั้น เราลองมาปรับคำพูดให้มันดีขึ้น
แล้วให้เขาแบบไม่คิดว่าเราตะโกนหรือเราทะเลาะกับเขา แต่เราคุยกับเขาอีก way นึงดีไหม
ก็คือปรับทุกอย่างอะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเขาไม่สบาย
แล้วเขาจะมีเวลาอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน เขาอายุเท่านี้แล้ว แล้วก็บวกลบคูณหารไปสิ
ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แอร์ได้เรียนรู้มาจากเหตุการณ์ครั้งนั้นไหมหรือว่า

I ว่า I โตขึ้นด้วย แล้วก็อะอาจจะเป็นทั้งสองอย่าง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าแอนไม่ได้เสียพ่อในวันนั้น ทุกวันนี้แอนก็อาจจะยังเป็นคนคนนั้นก็ได้ที่ aggressive แบบนั้นใช่ เพราะว่าเอ่อเหตุการณ์นั้นคือเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตแอนเหมือนกันนะคะ ในหลาย ๆ อย่างเลย อืม ค่ะ เฟี้ยว เฟี้ยวอืม ในเรื่องเมื่อกี้แอร์พูดว่า จริง ๆ แล้วเราจะต้องคุยกับใคร
สักคนหนึ่งในช่วง เวลาที่เราเสียใจอะ ค่ะ ใช่
แอร์คิดว่าระยะเวลาที่เราต้องการการ support เนี้ย
สมมุติว่าเฮ้ยเจอเหตุการณ์สุดร้อนเจ็ด
วันนี้ทุกคนจะทยอยมาหาเราละเจ็ด วันสิบวันเดือนหนึ่ง ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นนะคิดว่าระยะเวลาเท่าไหร่ที่เราต้องการการ support จากคนรอบข้าง

เพราะไอรู้สึกว่าแต่ละคนเขาก็จะดีลกับการสูญเสียไม่ไม่ค่อยเหมือนกัน
แต่ที่แอร์รู้ว่าการสูญเสีย เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
ขั้นตอนการไว้ทุกข์ของแต่ละคนมันจะมันจะมี

แบบเออ step หนึ่งมันจะเป็นช่วง เหมือนชาหน่อย
เพราะว่าอย่างเช่นแอร์เนี่ยที่แอร์รู้ก็คือ แอร์ไปหาจิตแพทย์แอร์เคยหาจิตแพทย์เพราะว่าแอร์เป็นซึมเศร้าใช่ไหมคะช่วงหนึ่ง
แล้วจิตแพทย์ก็บอกว่ามันเป็นการสะสมของของเอ่อเนี่ยแหละการเสียสูญเสียจากพ่อจากอะไรต่างๆมาสะสมมานานมากที่แอมไม่เคยไปแบบไปแก้มันอะ
จนสุดท้ายแล้วแอร์มาถึง phase เนี่ยที่แอร์รู้สึกว่าโอเค ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น ฉันต้องการคุยกับคนอื่นแล้ว
มันเป็นตัวไอเองที่รู้สึกว่าเรารู้สึกแล้วว่าเราไม่ไหว แล้วเราต้องการความช่วยเหลือ เพราะก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เคยขอความ ช่วยเหลือจาก ใครเลย เหมือนเราอาจจะแบบ
ทีนี้พอหลังจากคุณพ่อปุ๊บ เนี่ยเรื่องที่หลายๆคนอาจจะจำได้ในสื่อก็คือเรื่องเพื่อน ค่ะ
ก็คือคุณเอ่อเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทแบบสนิทมากๆเลยที่สุดก็คือฆ่าตัวตาย
ให้แอร์ว่าแบบเออเธอเป็นอย่าเสียใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ

ว่าเป็นอย่าเสียใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ เธอเป็นเพื่อนที่ฉันรักที่สุด
แล้วก็จากเราไป

ตอนนั้นน่าจะประมาณ เจ็ด แปด ปีที่แล้วค่ะ
ไม่นาน มากไม่นานมากขนาดนั้น โอ้
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีรุ่นพี่เหมือนกันที่ที่ที่เสียไปหนึ่งเดือน

แล้วก็เป็นเพื่อนคนนี้ต่อ แล้วก็มีเพื่อนวัยเด็กอีกคนหนึ่งต่อ
แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นข่าวต่ออีกคนหนึ่ง
ก็อันนั้นก็จะเป็นประชิดกันทั้งหมดเลยประมาณภายในสามปี
แล้วเราทราบข่าวมัน มันยังไงมั่ง
โหดตอนนั้นน่ะไม่รู้สึกอะไรรู้สึกว่าอะไรเนี่ย เป็นอะไร
ส่งมาตอนตีห้าสี่สิบเก้านาทีอะจำได้เลย
เมาหรือเปล่าแต่ก็ไปแบบเพื่อนเราไม่ดื่มเหล้าเอ๊ยยังไง
เดี๋ยววันนี้ก็เจอมันเดี๋ยวโทรหาละกันก็โทรโทรโทรคือคิดว่าแบบ
คงดาวแหละคงไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็โอเคเองเพราะว่าเขาเป็นคนที่สดใส
สดใสที่สุดที่เคยเจอ ปล่อยมุกทุกสองนาที
คือเราไม่สามารถรู้เลยว่าเขาแบบมีอะไรอยู่ข้างใน
อันนี้คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่แอร์ยิ่งโทษตัวเองว่าทำไม
ไม่ทำไมเป็นเพื่อนจริงหรือเปล่าเนี่ยเป็นเพื่อนไม่ดีหรือเปล่าไม่เห็น หรอว่าเขาเออเหมือน
ทุกข์อยู่ ทุกอย่างค่ะ ก็เลยทำให้แอนดิ่งลงแบบหนักมากเลย ต่อว่าตัวเอง
ก็เป็นซึมเศร้าแล้วก็คิดคิดสั้นเหมือนกันด้วยตอนนั้น

ใช่จากเพื่อนคนนี้ก็เลยรู้สึกว่าตอนนั้นแหละค่ะที่เป็นแบบ

ฉันต้องการความช่วยเหลือ เพราะว่าไม่งั้นแอร์ก็จะเป็นรายต่อไป

ถัดมาเราเอาที่หนักๆอะอย่างที่บอกเมื่อกี้ที่ ที่ในสื่อรู้กัน ค่ะ

เป็นคู่มั่นของเพื่อนสนิท

เพราะว่าคืนก่อนที่เขาจะไปแล้วก็ช่วงเป็นเดือนๆนะคะ

เขาก็ขอความช่วยเหลือเขาจะโทรมาตลอดว่าแบบ
เขาก็จะอธิบายให้เราฟังก็คือเป็นคนคุยด้วย
เป็นคนแบบปรับทุกข์ด้วยกันตลอด
แต่ตอนนั้นเรารู้นะว่าเขามีมีภาวะโรคนี้อยู่

ก็ไปอยู่ด้วยกันก็พยายามทำให้มันสดใสทำอะไรให้มันสนุก

แต่อย่างที่แอนบอกไปในสื่อด้วยก็คือ

ถ้าเราไปช่วยเขาอะ

เราก็จะโดนดึงไปด้วย
แสดงว่าวันที่ในช่วงเวลาที่เขาไปเนี่ย
แอร์เหมือน มีมีความคิดบ้างว่ามีสิทธิ์ที่เขาจะไป ไม่

แต่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในวันนั้น
คือนึกว่าเขาดีขึ้นแล้ว
นึกว่าแค่เหมือนเพราะว่าคืนก่อนนั้นเขาก็ส่งเมสเซจมา

อยากมาแบบเทรนที่ยิมในกรุงเทพ

คือเขาก็นึกว่าเขายังอยากแบบ

ก็เลยอ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยคงไม่เป็นไรหรอก

เพื่อนคนแรกก็คือเอ่อเลือกจากไปเอง

ครั้งที่สองที่เพื่อนเลือกจากไปเอง

เรามีความรู้สึกยังไงต่างจากครั้งแรกไหม
คือตอนนี้ต่างนิดนึงค่ะ

เพราะมันมีย่อยๆมันมีมาอีกอ่า
แบบหลาย คน เราใน ระหว่างนั้นนะคะซึ่งซึ่ง เป็น

แทบมีแค่อีกคนเดียวตอนเด็กๆที่ที่จากไปเพราะ เอ่อโรค

พอเรารู้ว่ามันเป็นเพื่อนที่เขาเป็นแฟนของเพื่อนเรา

มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของเรา

แต่แอร์ลืมไปว่าเราก็กำลังทุกข์อยู่เหมือนกัน

รวมถึงช่วยออกสื่อให้เขาด้วย

ตอนนั้นที่เราต้องไปพูดแทนเขา

ก็หนักอยู่คือแอร์สงสารเพื่อนมาก

เพราะแอร์เข้าใจว่ามันหนักขนาดไหน

เพราะมันมันเป็นคู่มั่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เราก็กำลัง grief อยู่เหมือนกัน

ดิ่งไปเรื่อยๆ จากสถานการณ์ที่เจอเจอเจอ

พอถึงที่บอกว่าแอร์ต้องขอความช่วยเหลือละ

ไปหาจิตแพทย์ตอนแรกมันมีสองแบบก็คือ

จะมีจิตแพทย์บางประเภทที่เขาจ่ายยาให้ทานใช่ไหมคะ

ไม่อยากเป็นต้องพึ่งการกินยา
รู้สึกว่าอะฉันอาจจะต้องหาคนที่

ก็เลยไปหาจิตบำบัดก่อน นั่น

แล้วคือแอร์เป็นคนที่อย่างที่เห็น

ก็เลยพยายามไปหาที่ที่เป็นฝรั่ง
ซึ่งที่มันจะมีบางที่ในเมืองไทยนะคะ

ขอร้องนะคะ I อยู่อินเตอร์ค่ะ

แอร์แทบไม่ได้พูดเลย

ร้องไห้อย่างเดียว ร้องไห้อย่างเดียว
แล้วเหมือนแค่เขามาอยู่ตรงนั้น

เหมือนถามเราอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบเบรกแบบ อันนี้พี่อยากรู้มันอาจจะละเอียดนิดนึงไม่รู้แอร์จำ ได้หรือเปล่า ครั้งแรกที่เขาแบบ ไม่เป็นไร ถามได้ ค่ะเดี๋ยวมา
อะไหนเล่ามาซิว่ามีอะไรเรา สตาร์ทด้วยเรื่องอะไร ค่ะ

คือรู้สึกว่าอาคงเรียบเรียบเรียง
ความรู้สึกกับความคิดไม่ได้อะ

มีอะไรพูดไหวเมื่อไหร่ก็ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เราไปเจอคนแล้วมันจะความรู้สึกเป็นแบบนี้นะ

ก็รู้สึกดีขึ้นในในเลเวลหนึ่งแต่รู้สึกว่า

แล้ว ในความรู้สึกอ่า ความความรู้สึกที่ว่ามันยังไม่ได้เนี่ย

ก็เครียดอยู่ แอร์ตอนนั้นมันไม่ใช่ความรู้สึกเศร้านะ

เข้าใจคำว่าเสี้ยววิเสี้ยววินาทีนั้นไหมคะ

คือตัวเราเองมันจะเป็นมันจะเป็นความรู้สึกที่

ความรู้สึกอยากตายมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงไหน?

เป็นคนมีภาวะซึมเศร้าตั้งแต่เด็กแล้ว

คนแรกที่ที่ที่ฆ่าตัวตาย

พออันนี้มันก็สะสมมาเรื่อยๆ

มันก็จะทำให้เราอะก่อเกิดความคิด

มันมีเมฆเทาๆอะ

เราแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่เรา

แค่อยากหายไปจากโลกใบเนี้ย
แล้วแอนรู้สึกเจ็บไปทั้งตัว

แต่แบบแอร์หาตัวแผลมันไม่เจออะ

เพราะว่ามันจะได้ให้ความเจ็บปวด

เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันเจ็บตรงนี้

เราใช้วิธีการทำร้ายตัวเองเพื่อ
ที่เราจะทดแทนสิ่งที่

เราอยากต้องกินยาแล้วแหละ

โชคดีที่แอร์เป็นคนที่

จะเป็นอะไรก็เป็นไปหมดเป็นได้หมดเลย

โอเค วันนี้ฉันรู้สึกแบบนี้นะ

มันทำให้เรารู้จักตัวเอง

อืม เข้าแบบเห็นความรู้สึกตัวเองไว กว่า ค่ะ
ไม่แน่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เกี่ยวไหม

คือสิ่งที่แอร์คิดคือแอร์ยังมีน้อง
แอร์ยังมีคุณแม่ แอร์ยังมีคุณยาย
แล้วไอยังมีคนที่รักไออีกเยอะมาก

เพื่อแอร์อยากมีชีวิตที่ดีให้เขา

ใช่ยังคิดถึงคนที่รักเรา

แต่เรายังรักคนในครอบครัวเราอยู่
เรายังเราทำแบบนั้นกับเขาไม่ได้
แล้วการที่เขาเห็นแอร์ใช้ชีวิตแบบเนี้ย
กับทรมานแบบนี้ค่ะ
เขาก็ทรมานแล้วแอร์ไม่อยากทำให้เขาเสียใจ

มันเป็นอะไรที่ตอนนั้นมัน

ฉันไปหาทางทางออกอย่างอื่นเองก็ได้

อย่างไอ้เมฆที่แอร์เคยบอกว่าแอร์มีอะ

อยากจะกำจัดเมฆแต่ละอันออกไป

นั่นคือแปลว่าในระหว่างการกินยา

มีความรู้สึกอันหนึ่งที่ว่าอยากหาย

รู้สึกว่าแอร์รู้สึกว่าการที่เราขอความช่วยเหลือ
มันเป็นอะไรที่โคตรสตรองเลยอะ

โอเคเรา ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว

คืออย่าอายกับกับกับอะไรแบบนี้เลย
พอไปขอความช่วยเหลือปุ๊บ แล้วพอตอนระยะเวลาที่รักษาเนี่ยเราต้องมีความรู้สึกว่าอยากหาย อยากแก้ปัญหานี้ให้ได้ อยาก หาย ใช่ใช่
ถ้าเกิดเรากินยาอยู่เหมือนเดิม

พี่ มีหลายคนที่ รู้จักที่เป็น ผลักดันตัวเองที่ เป็นใช่ไหม
แล้วกินยามาหลายปีแล้วไม่หาย

แต่เราต้องปรับการใช้ชีวิตด้วยให้มัน
ให้มันไปทางที่มันบวกขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ระยะเวลาที่รักษา กินยา

ตอนนี้ยังมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่ ไหม เอ อ
ว่ามันเป็นอะไรที่อาจจะหาย

มันมันจะมีอะไรที่มา trigger เรื่อยๆอะค่ะ

แล้วเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว

เราก็จะรู้แล้วอะ พอมันมีมีสถานการณ์
หรืออะไรที่เกิดขึ้น

เราก็จะแบบ อ่ามันกำลังจะมาละ

จากที่เมื่อก่อนโอ้โหรับมือไม่ได้
มีการเคลียร์เมฆยังไง

เราอยากทำให้มันดีขึ้น
เราจะใช้เวลาร้องไห้กี่วันดี

ในเวลานี้ต่อไป

มีใครที่เราต้องทำดูแลไหม

ไม่รู้เราก็ปล่อยใจฝันแบบ
ร้องก็คือร้องร้องไปเรื่อยเป็นปีเป็นชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็แบบว่าโทษตัวเองคิดนู่นนั่นก็คือย้ำคิดย้ำย้ำทำ
แบบนึกออกปะความคิดวนกับมันคือเป็นคำ
เดียวกับกับกับการที่เราเห็นปัญหา
แล้วเราไม่แล้วเราเพิกเฉยป่ะในตอน แรก ใช่
เพิกเฉยแล้วก็ให้มันมาตีเราเรื่อยอย่างนี้หรอคะ?
เหมือนให้มันลอยแล้วก็อยู่ไปไม่ยอมแก้ อย่าง นี้ใช่ไหม ใช่ใช่ ไม่ยอมแก้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ที่แอร์กำลังบอกคือ เอาปัญหามาดู ใช่ มาดู

ใช่ค่ะ มันคือการมีสติ
แล้วก็มีการแก้ไขจากจากประสบการณ์ที่เราเก็บเกี่ยวมา
อันมากมายที่ไม่ค่อยน่าภูมิใจเท่าไหร่ใช่

แล้วหลังจากที่รับการช่วยเหลือมาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เป็นก้อนเมฆปัญหาทั่วๆไป
ก้อนเมฆปัญหาความสูญเสียที่สะสมมาทั้งหมด
ไม่ว่าจะใครกี่คนที่จากเราไปเนี่ย

มันจะเป็นท่อก้อนที่เราต้องทำความเข้าใจมากกว่า
เพราะว่าคือเราจะคิดว่าเวลาเราเสียคนเราก็
พ่อฉันตายอะพ่อฉันตายไม่ได้แล้ว
ฉันตายคือทุกคนหยุดหยุดค่ะ

ทุกคนมีการสูญเสียหมดในแบบในแบบฉบับของแต่ละแต่ละคน

เดี๋ยววันหนึ่งทุกคนก็ต้องไปเดี๋ยวเธอก็ต้องไป
เดี๋ยวมันจะเกิดเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นอีก
ไม่ใช่ทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำตลอด
ว่าฉันโดนสิ่งนั้นสิ่งนี้ ใช่ใช่
ก็คือเราจะอยู่กับมันยังไง

โอเค นี่คือเกิดแก่เจ็บตายนะ
มันเป็นวัฏจักรชีวิตที่ทุกคนต้องเผชิญ
โอ้โหอันนี้พี่เห็นภาพชัดในหัว คือแบบ ค่ะ

แล้วกล้าจ้องมันด้วยความเข้าใจ ใช่

รายการนี้มีสาระมาก รู้สึก มีสา

ประสบการณ์เยอะมากในเรื่องนี้ไม่เคยเห็นใคร ประสบการณ์เยอะขนาดนี้ ค่ะค่ะ

คือใช้เวลาเสียใจไปเลย
แต่อย่าลืมแบบดูแลตัวเอง

อย่าแบบอย่าหลุด หลงละเลยไปกับมัน

คือใช้เวลาไปกับมันให้พอแล้วก็กลับดึงตัวเอง

คือเสียใจอะเสียใจได้เสียใจไปเลย
ปุ๊บแล้วก็กลับมา ให้

แต่ก็เอาให้มันพอ

เพราะว่าเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นค่ะ
ว่ายังไงเขาก็ไปแล้ว
แล้วเราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป
แล้วเราก็เก็บเกี่ยวความรู้สึกนี้ไว้
มองวันหนึ่งอาจจะบอกเลยว่า
เรามองกลับมาแล้วคิดถึงวันเนี้ย
คิดถึงเขามันจะยิ้มได้

ยังไงมันจะโอเคทุกครั้ง

เพราะถ้ามันไม่โอเคแปลว่ามันยังไม่จบ

สัญญาเพราะว่าถ้าแอร์ยังอยู่ได้

โดยการเผชิญกับการสูญเสียรอบด้านหลาย ๆ ครั้ง
เนี่ยแบบทุกคนทำได้

การเห็นความตายมันเปลี่ยนตัวแอร์ไปมากไหม

พูดความในใจออกมาเยอะขึ้นเพราะว่า

ก็คือนาฬิกาของแต่ละคนมันเขาหมด
เราไม่รู้ว่าแต่ละคนรักเราเขามีนาฬิกาเหลืออีก

เราก็ต้องรีบบอกรีบทำทุกอย่าง
แบบเราปฏิบัติกับคนรักเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ

อยู่กับความคิดถึงยังไง

จะร้องไห้เลยอะ

แต่เราก็จะคิดถึงใน way แบบ

ในความสุขที่เราเคยมีด้วยกัน

เป็นวันดีๆของแอร์แบบเฮ้ย วันนี้ดีมากเลยอะ ค่ะ
แล้วเราก็คิดถึง คนเหล่านั้นขึ้นมา ค่ะ ค่ะ
ในความที่แบบเป็นรูปธรรมเนี่ย

แอร์จะติต่าง ตลอดว่า
ในวันที่แอร์ประสบความสำเร็จหรือแบบ
มีอะไรที่ดีเกิดขึ้นมาในชีวิต

อาจจะสมมุติว่าเขาอะ

เขามองลงมาแล้วเขาก็อยู่กับเราตลอด

เขาอยู่ในความคิดของเรา

ก็คิดต้องคิดต้องคิดเป็นในแง่บวกอะค่ะ
จะคิดว่าเขายังอยู่ข้างแล้วนะ
ใช่แล้วก็เวลาคิดพอเหมือนอย่างเช่นแบบอาจจะแบบ

ละคร on air หรือว่าได้งานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
เอ้ยเดี๋ยวเขาเห็นเขาต้องภูมิใจแน่ๆเลยเห็นไหมโอ้โหวันเนี้ย
ก็คือจะคิดเป็น เป็น way นั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไป
ใน way นั้นเราก็จะกลายเป็นความรู้สึกที่ positive

อย่างเช่นเหมือนงานงานแต่งงานอะ
ก็จะมีแบบเดินเดิน
ปกติเขาต้องเดิน คุณพ่อ เข้าไป บนเวทีใช่ไหมคะ

ที่เขาชอบมาเป็นแทนตัวแทนเขาว่า

เป็นน้องน้องกับพี่ชายเดินแทนก็แบบ
เอออันนี้ก็แบบก็ร้องไห้ด้วยความดีใจว่าแบบ
ถ้าพ่อเขาดูวันนี้เขาก็คงมีความสุข

จากที่แอร์ตอนเด็กไม่เคยคุยปัญหากับใครเลย
จนกระทั่งถึงเราไปคุยกับจิตแพทย์

ณวันเนี้ยเวลามีปัญหา คุยกับคนอื่นหรือยัง

คือแอร์พูดเลยนะ
ไม่อยากกลับไปในจุดที่มันเก็บอะไรไว้เยอะแบบเลย

หรือว่านี่อาจจะเป็นแค่เล็กน้อย

หรือปรึกษาตลอดเวลา

เพราะว่าเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราจะไม่รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียว
เราจะไม่รู้สึกว่าเราเผชิญกับความรู้สึกสูญเสียหรือหรือปัญหาหรือความดาวอะไรเนี้ยคนเดียวเลย
มันจะมีคนคนคนที่เราอยู่เคียงข้างเราเสมอ
แล้วเราจะบอกว่าคนที่รักเราเขาพร้อมที่จะฟังเราเสมออยู่แล้ว
อย่าไปคิดว่า โอ๊ยไม่อยากไปเล่าให้เขาฟังเพราะกลัวเขาต้องมา

โอเคเราเราจะรู้เองว่าแบบคนนี้เราพูดได้

เขาเขาพร้อมรับฟังเราเสมออยู่แล้ว

เมื่อกี้ที่แอร์บอกว่าแบบเฮ้ยถ้าใครที่กำลังอยู่ในความเศร้าอะ ให้เราแบบอยู่กับมันให้พอใจเนี่ย ค่ะ
คือแปลว่าอยู่กับมันปุ๊บแล้วก็สามารถเล่าให้คนอื่นฟังด้วยได้

เฮ้ยวันนี้เศร้ามากเลยอะแบบแกเออวันนี้ฟังเพลงเนี้ยแล้วมันนึกถึงเขา
อะไรเงี้ยก็พูดมันไปเถอะแต่พอเราได้พูดกับคนอะเราก็จะปรับ
อย่างเช่นแอร์พูดอย่างเงี้ยแอร์ก็จะปรับการพูดจาแล้ว มันจะไม่แบบ
ฟูมฟายไม่อะไร เพราะเราก็จะเกรงใจอีกฝ่ายหนึ่งแต่อย่างน้อยเราก็ได้แบบ
พูดออกมา ระบายออกมา แอร์เป็นคนขี้ระบายอยู่แล้วค่ะระบายออก
ระบายตลอดเวลาพูดจนเพื่อนคงไม่อยากฟังแล้วแหละ

แล้วเขาก็จะมีป้ายตั้งไว้ว่า

แล้วเขาคือพร้อมรับฟัง

ก็จะชอบชอบรณรงค์อะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เพราะแอร์ไม่ชอบไม่อยากให้ใครมาเจออะไรแบบแอร์เนอะ

แอร์อ๋ออ๋อภาษาภาษา ชื่ อช่อง ภาษา อังกฤษค่ะ ก็ แอรินยุกตทัศน์ Official เลย ยาวนิดนึงค่ะ ถ้าsearch ถ้า search เออค่ะ

ก็ใครชอบดูอะไร เบา สมอง ทำพูดจาเลอะเทอะกะโหลกกะลาอะไรก็ตามไปดูได้ ทั่วๆ ไปขำ
แล้วก็เดี๋ยวมีละครสองเรื่องกำลังจะ on air
ชื่อเดียวกันหมดเลย ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะแอนขอบคุณอีกที
ซึ่งก็คือเครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลค่ะ
อย่าลืมนะคะว่าเราดูแลสุขภาพกายเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย
อย่าลืมดูแลสุขภาพใจด้วย ถ้าไม่ไหวจริงๆแบบแอร์ก็ ไปโรงพยาบาลได้นะคะ ใช่ค่ะ
อีกทีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณแอร์อีกครั้ง
กลับมาเจอกันใหม่ ตอนหน้าขอบคุณนะคะ เลยค่ะ
พยาบาลเปาโลรักษายังเข้าถึงดูแลยังเข้าใจ โรงพยาบาลพญาไท ทุ่มเทการรักษาทุกเวลาด้วยหัวใจ